ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
วางแผนทางการเงินให้ดีเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต

เราก็ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนใช่ไหมคะ
ข้าราชการสาธารณสุขระดับ ซี เจ็ด คุณ อืม
เขาบอกว่าเขาทำอาชีพราชการเนี่ย
คู่กับธุรกิจนำเที่ยวแล้วช่วงโควิดมาธุรกิจท่องเที่ยวมันกระทบใช่ไหม

ปรากฏว่าจากข้าราชการผันตัวเป็นโจร
ข้าราชการสี่เจ็ดนะน่าตกใจไหมฮะ

ก็ดูมั่นคงมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี
นี่แหละก๊อฟถึงบอกว่าวางแผนให้ดีเรื่องของการเงิน
ไปขโมยรถจากเต็นต์มือสอง
แล้วกล้องวงจรปิดจับได้ก่อนที่ตำรวจจะจับได้
แล้วขโมยแบบนี้สามครั้งสามคราวด้วยกันโอ้โห
คุณดูนะกระบะโดนไปหนึ่งรถตู้ในเต็นต์รถขายมือสองเนี่ยนะคะ
โดนไปสองคันกระบะหนึ่งตู้สอง
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยนะคะแล้วสุดท้ายโดนรวบตัวค่ะ
เล่าให้ฟังค่ะครั้งแรกโดนแบบนี้นะคะเมื่อสักครู่นั่นแหละ
กระบะที่ขโมยไปค่ะเป็นกระบะอิซูซูสี่ประตู
จากเต็นต์ขายรถตุ้มยนต์ขโมยไปช่วงเย็นสิบเก้าพฤศจิกายน
แล้วนำไปใส่ทะเบียนปลอมยอผู้หญิงบใบไม้สี่เก้าเก้าสี่กรุงเทพมหานคร

ครั้งที่สองค่ะไปขโมยเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
ขโมยรถตู้จากเต็นต์ขายรถโตโยต้าชัวร์
ไปจำนำในราคาหนึ่งแสนบาทแล้วนำเงินที่ได้หนึ่งแสนบาทเนี่ย
มาใช้จ่ายส่วนตัวและใช้หนี้
ครั้งที่สามเมื่อกลางเดือน เมื่อกลางดึกของวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาค่ะ
เข้าไปขโมยรถตู้จากเต็นต์ก้านเจริญยนต์
แล้วกำลังเตรียมจะนำไปขายแต่ถูกตามยึดคืนมาได้ก่อน

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณตั้งคำถามดีมากชูประเด็นดีมาก

วิธีการของเขาคือแยบคายมาก
การก่อเหตุของคนร้ายเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ
ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยทั้งในเต็นต์รถ
ทั้งตามถนนที่คนร้ายขับรถออกไป

ตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
แกะรอยไปเรื่อยจนกระทั่งไปพบรถกระบะจอดอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
รถกระบะเนี่ยขโมยมาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถูกไหม ครับ
พฤศจิกายนที่บอกว่ารถกระบะไปเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนปลอม
ขับเองแล้วเอาไปขับเองไปใช้ส่วนตัว
ตำรวจตามไปจับได้จอดอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ที่คนร้ายเนี่ยขับไปรอรับภรรยาไปตรวจสอบรถคันนี้เอ้า
เป็นรถที่ขโมยมานี่น่ะ ทราบชื่อคนร้าย

ชื่อว่านายเริงฤทธิ์จารุเกษมหรืออ้วน
ตอนนี้ได้ฉายาอ้วนสี่เจ็ด อ้วนอายุสี่สิบห้าปี
เป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการระดับเจ็ด
ให้การยอมรับสารภาพบอกว่าเขาทำธุรกิจนำเที่ยว
วบคู่กับงานรับราชการปีที่แล้วถูกพิษโควิด
เล่นงานทำให้ธุรกิจเรื่องของธุรกิจนำเที่ยว
ขาดทุนย่อยยับรถก็ถูกยึดไปทุกคันนะคะ
ยังต้องขายทรัพย์สินหาเงินมาใช้หนี้ที่ไปยืม
มาลงทุนด้วย จึงลงมือก่อเหตุขโมยรถถึงสามครั้งสามครา
สาเหตุที่เลือกขโมยตามเต็นต์รถมือสองก๊อฟเมื่อสักครู่
ชงประเด็นไว้ใช่ไหม ว่าทำไมขโมยได้ง่ายจัง ครับ ฮะ
สาเหตุที่เลือกขโมยตามเต็นต์รถมือสองเนื่องจากว่า
รถเนี่ยขโมยง่ายวิธีการของเขาคือเข้าไปในเต็นต์รถมือ๒
ทำทีว่าไปเป็นลูกค้าขอเลือกซื้อรถพอพนักงานขายรถเผลอ
ไปขโมยกุญแจรถ ที่มาให้ลองขับเขาจะขอลองขับก่อนใช่ไหม
แล้วคือเขาก็ไม่ได้เก็บที่เดิมไม่ได้คืนพนักงาน
เอากุญแจรถนั่นแหละมาเก็บไว้แล้วรอช่วงปลอดคน
หวนกลับไปขโมยรถออกมาอย่างง่ายดาย เขามีกุญแจอยู่แล้ว
เพราะมีกุญแจอยู่แล้วไม่ต้องทำกุญแจผีไงนะคะสุดท้ายอ้วนสี่เจ็ดถูกแจ้งข้อหาคือ
ทรัพย์ในเขตสถานในเวลากลางคืนแล้วก็รับของโจร
หลังจากนั้นก็ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ตำแหน่งถึงซีเจ็ดแล้วนะ เออหมดอนาคตเลยนะ
แล้วต่อไปคุณก็รับราชการไม่ได้แล้วนะ